ส่วนกรณีเมื่อวานที่เราเกาะติดสถานการณ์กันมาอย่างต่อเนื่องนะคะ
เรื่องของพ่อตาที่ยิงลูกเขยเนี่ยนะคะ
หลังจากตำรวจต้องล้อมจับตะเทียบกว่าสี่สิบชั่วโมง
เพราะว่าไปก่อเหตุยิงลูกเขยจนถึงขั้นเสียชีวิต
ในวันนี้ค่ะตาเทียบก็เข้ามอบตัวกับตำรวจแล้ว
ยืนยันว่าเขาถูกขโมยเงินไปจริงนะคะ
รวมทั้งหมด เจ็ดพัน ไม่ใช่ สามพัน บาท
เหลือทิ้งเอาไว้เพียงแค่แบงค์ร้อยสองใบให้ดูต่างหน้าเท่านั้นค่ะ
ติดตามประเด็นทั้งหมดนี้จากรายงานเลยค่ะ
นี่คือภาพเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังล้อมจับตะเทียบช่วงโชธอายุ แปดสิบเจ็ด ปี
ก่อเหตุใช้อาวุธปืนจุดสามแปดกระหน่ำยิงนายบัลลังไกรญาติอายุ สี่สิบสอง ปีผู้เป็นลูกเขยจนเสียชีวิต
เพียงเพราะเข้าใจว่าลูกเขยแอบมาขโมยเงิน
โดยตำรวจต้องล้อมจับแบบข้ามวันข้ามคืนกว่าสี่สิบชั่วโมง
ในพื้นที่อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์
ที่ใช้เวลานานเนื่องจากตาเทียบยืนยันไม่ขอมอบตัวและไม่ฆ่าตัวตาย
ตามภาษานักเลงเก่าที่เคยยิงโจรมาปล้นตายมาแล้วหลายศพ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ จนทางตำรวจต้องมอบโล่

ล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาตาเทียบยินยอมให้เจ้าหน้าที่ขึ้นไปรับตัวถึงบนบ้าน
หลังเจ้าหน้าที่ให้ลูกสาวและหลานสาววัยสิบแปดปีมาพูดเกลี้ยกล่อมด้วย
ทางเจ้าหน้าที่จึงได้รับตัวตะเทียบไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลทันที
ท่ามกลางความโล่งอกโล่งใจของชาวบ้านที่มาดูเหตุการณ์
จากนั้นตำรวจได้นำตัวตะเทียบมาสอบปากคำ
โดยตะเทียบยืนยันว่าลูกเขยได้ขโมยเงินของตัวเองไปจริง
โดยขโมยเงินไป เจ็ดพัน บาทไม่ใช่ สามพัน บาท
โดยเหลือเพียงแบงค์ร้อยสองใบทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้าเท่านั้น
ส่วนที่ยิงลูกเขยตัวเองนั้นทำไปเพราะโมโห
ลูกเขยตัวเองมักจะขโมยเงินของตัวเองบ่อยครั้ง
และเงินจำนวนนี้ต้องการเก็บไว้ให้หลานสาววัยสิบแปดปีไว้จ่ายค่าเทอม
มันทิ้งไว้สองร้อย ทิ้งไว้สองร้อยเอาไปหกพันแปด เอาเอาใบเจ็ดพันไป ไอ้สองร้อยนี่มันเอามา เอาไปแล้วเอาสองร้อยมาแทน เอามาดูต่างหน้า เอามาไว้บนหลังตู้นะ หลังตู้เย็น ส่วนข้อสงสัยที่ตาเทียบอายุมากขนาดนี้อยู่ได้ยังไงบนบ้านกว่า สี่สิบ ชั่วโมง
แต่เทียบเผยว่าบนบ้านมีทั้งไข่ไก่เตาแก๊สและตุ่มน้ำทำให้ไม่อด
แม้จะถูกตำรวจตัดน้ำตัดไฟก็ตามพร้อมยืนยันว่า
ขณะที่ตำรวจล้อมไม่อยากทำร้ายใคร

มันแสบตาก็ต้องปากลับไม่เคยคิดจะยิงตำรวจเลย
จะยิงแต่โจรตัวเองเสียใจกับเหตุที่เกิดขึ้น

ขณะที่ลูกสาวตะเทียบซึ่งเป็นภรรยาของผู้เสียชีวิต

ตัวเองไม่คิดว่าพ่อจะทำแบบนี้กับสามี
แต่ไม่โกรธพ่อที่ทำลงไป

สามีไปขโมยเงินพ่อนั้นจริงหรือไม่ตัวเองไม่รู้

พ่ออาจจะจำผิดหลงลืม

ตอนนี้สงสารพ่อมากและเสียใจที่สามีต้องเสียชีวิต
อยากจะให้กลัวตำรวจทำร้ายพ่อใช่ไหมล่ะบอกพ่อไม่ต้องกลัว ให้ทำใจดีดี
มาฟังความอีกด้านจากฝั่งคนตาย

ลูกชายเป็นคนดีและเป็นที่รักของทุกคน
ขยันทำงานและส่งเงินให้เขาทุกเดือน

และที่ตาเทียบบอกว่าลูกชายเป็นคนขี้ขโมย

ก็ไม่รู้ว่าตะเทียบเอาความคิดแบบนี้มาจากไหน
และที่สำคัญตาเทียบจะไปเอาเงินมาจากไหน

เรื่องที่ตะเทียบบอกอาจจะเพราะหลงลืม

ส่วนเรื่องที่บอกว่าลูกชายติดยานั้น

เพราะลูกชายเลิกยามาตั้งยี่สิบปีแล้ว
ถ้าว่าลูกติดยาไม่เป็นความจริง

ถ้ามันติดยามันจะเอาเงินที่ไหนมาส่งให้พ่อ แล้วไม่ใช่ว่าส่งเดือนนี้ ส่งมาห้าปีห้าหกปี

เป็นไปไม่ได้ ส่วนเรื่องคดีตำรวจจะปล่อยให้คุณตาเทียบ

ศาลจังหวัดนครสวรรค์ภายในวันเสาร์ที่จะถึงนี้
เมืองต้นตำรวจแจ้งข้อหากับตะเทียบ
ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ส่วนปืนนั้นมีทะเบียนชื่อคุณตาเทียบ

ซึ่งต้องขึ้นอยู่กับสารว่าจะให้ประกันตัวคุณตาเทียบหรือไม่
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน